ตามกันต่อนะคะสำหรับคดีที่ไปพบศพของคนงานร้านวัสดุที่ถูกฆ่ายัดลงไปในถังโบกปูนแล้วก็เอาไปฝังดิน
ผู้ตายเนี่ยคือนายขิกแล้วที่เป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งเลยก็คือญาติของนายขิกที่พามาทำงานที่กรุงเทพนะคะชื่อว่านายประยู
ล่าสุดนายประยูนติดต่อตำรวจขอเข้ามอบตัวแล้วนะคะซึ่งยังคงให้การปฏิเสธอยู่ค่ะ
ก็ถูกตำรวจกองปราบรามควบคุมตัวมาสอบปากคำที่สถานีตำรวจนครบาลบางเขน

เพราะว่าชุดสืบสวนได้รับการติดต่อมาจากนายประยูนเองนี่แหละ
ว่าจะขอเข้ามอบตัวที่บ้านเกิดในพื้นที่พัทธลุงเมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
ทันทีที่นายประยูนมาถึงเนี่ยนะคะตำรวจก็คุมตัวขึ้นไปสอบปากคำเลย
มีพลตำรวจตรีจิรภพภูริเดชผู้บังคับการปราบปรามเดินทางเข้าสอบปากคำด้วยตัวเอง
นายประยูนปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยค่ะ
บอกคำเดียวสั้นว่าขอให้การในชั้นศาล
ซึ่งนอกจากนายจุ๊บแล้วเนี่ยนะคะตำรวจก็ยังอยู่ระหว่างการควบคุมตัวนายหนู
ที่คาดว่าน่าจะเป็นผู้ร่วมก่อเหตุได้เหมือนกันในพื้นที่แห่งหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ก็พามาที่สถานีตำรวจนครบานบางเขนหลังจากที่ในหนูเนี่ยหลบหนีไปตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้ว
ตำรวจไปคุมตัวได้ช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
ปมปัญหาที่เกิดขึ้นครั้งนี้จากข้อมูลการสอบปากคำพยานแวดล้อมเนี่ยบอกว่า
นายจุ๊บกับผู้ตายนายจุ๊บคือนายประยูนนะคะ ทะเลาะกันเรื่องผู้หญิงคนนึงที่เคยทำงานในร้าน
เนื่องจาก นายจุ๊บเนี่ยรู้มาว่าอดีตแฟนของตัวเองมาคบหาพูดคุยกับนายขิก
ก็เลยทำให้ผู้ต้องสงสัยหรือว่านายจุ๊บเนี่ยนะร่วมมือกับนายหนู
ใช้ท่อนเหล็กทุบตีไปที่ศีรษะก่อนใช้สายไฟรัดคอจนขาดอากาศหายใจเสียชีวิต
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันไปสอดคล้องกับผลการตรวจของแพทย์นะคะว่า
ศพของนายขิกเนี่ยมีร่องรอยที่บริเวณกระโหลกขวา

โบกปูนปิดทับแล้วก็ขุดดินฝังศพ
ให้คนงานพม่าในร้านอาหารคนหนึ่งช่วยเหลือในการฝังด้วย
แต่ว่าพอไปสอบปากคำคนงานพม่าแล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่มีพิรุธใดค่ะ
ก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
ตอนนี้ศาลออกหมายจับทั้งสองคนแล้วนะคะในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และซ่อนเร้นอำพรางศพค่ะ
ก็ต้องรอดูกันต่อไปเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะไปให้การในชั้นศาล